วันนี้วันอังคารมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
วันนี้ก็เตรียมพิจารณาแผนการปฏิรูปประเทศนะครับ

อย่างเช่นเรื่องที่คณะกรรมการของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือว่ารฟมมีการเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาการเดินรถไฟ
ช่วงรอยต่อของสถานีบางซื่อเตาปูนนะครับ
ขณะที่วันนี้สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็มีการไปมอบเสื้อให้กับท่านนายก

ให้ยกเลิกคำสั่งคอสชที่ไปจำกัดสิริภาพของสื่อมวลชน

รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
นอกจากวันนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะ
ก็ยังเป็นวันที่ถือว่าเป็นวันเสรีภาพของสื่อมวลชนโลกด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็คึกคักนะคะ
สื่อมวลชนต่างก็สวมใส่เสื้อเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของเสรีภาพสื่อมวลชนค่ะ

นายวัญชัยวงมีชัยนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยค่ะ
ก็ได้เดินทางเข้าพบและมอบเสื้อที่ระลึก
ให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เนื่องในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าวันนี้นะคะเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชน
แล้วก็เพื่อให้สื่อทุกคนนะคะตระหนักถึงการทำหน้าที่แล้วก็ให้ความสำคัญกับ
ทางนี้ค่ะนายกสมาคมนักข่าวหน้าหนังสือพิมพ์นะคะก็
ได้ขอให้นายกรัฐมนตรีนะคะยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่ยังเป็นข้อจำกัดของสื่อค่ะ
โดยเฉพาะคำสั่งของคสชฉบับที่เก้าสิบเจ็ด
แล้วก็ฉบับที่หนึ่งร้อยสามทับสองห้าห้าเจ็ดค่ะ
ไปฟังเสียงบรรยากาศระหว่างการมอบเสื้อค่ะ
วันนี้สิ่งที่ยังที่บอกว่าผมต้องให้เสรีภาพมากขึ้น

ไม่ได้บอกให้เสรีภาพมากขึ้นแต่ว่าขอให้ตระหนักเฉยๆ
ครับ กฎหมายบางข้อที่อยากเรียกร้องให้ยกเลิกค่ะ อะคำสั่งคสช ยกเลิกอะไร เรื่องอะไร

ทั้งนี้ค่ะนายกสมาคมนักข่าวหน้าหนังสือพิมพ์นะคะก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการเตรียมเอกสารแถลงวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก
เพื่อที่จะมามอบให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะแต่ทางทีมงานของนายกรัฐมนตรีก็ขอไม่ให้ยื่นเอกสารดังกล่าวค่ะ
ขณะที่สีหน้าของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็เรียบเฉยไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเช่นปกติค่ะ
ซึ่งก็ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะในการพูดคุยกับสื่อมวลชนค่ะ
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เยี่ยมชมกิจกรรมรถโชว์เนื่องในการจัดงานตลาดคลองประดุงตลาดทุนของแรงงานไทยที่ด้านหน้าตึกบัญชาการค่ะ
ยกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลองยิงธนูค่ะโดยได้หันปลายธนูมาที่กล้องสื่อมวลชนค่ะพร้อมกับได้ชิมน้ำผลไม้ค่ะที่บาร์เทนเดอร์ผสมให้กับนายกรัฐมนตรีดื่มค่ะ
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะมีวาระที่น่าสนใจค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะจะเสนอปรับเพิ่มเงินให้กับ
ลังพลในกองทัพถึงสามวาระค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยขอปรับเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว
และปรับอัตราค่าเบี้ยเลี้ยงสนามของสมาชิกกองรักษาดินแดงค่ะ
แล้วก็ขอให้เลื่อนเงินเดือนสองชั้นนอกเหนือโคต้าปกติจากงบกลางเพิ่มเติมให้กับกำลังพล
ที่ปฏิบัติงานในคอสชค่ะและก็ขอเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การคลองยศตามโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลค่ะ
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็จะเสนอแผนร่างกฎหมายในระยะเวลาหนึ่งปี
และเสนอการออกกฎหมายของหน่วยงานตามกรอบระยะเวลาการบริหารราชการแผ่นดิน
และการปฏิรูปของคณะรัฐมนตรีค่ะโดยจะมีแผนล่วงหน้าว่ากฎหมายฉบับใดควรเร่งรัด
เพื่อเสนอให้สนชพิจารณาจะได้ทันรถแมพของคสชค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะ
บอร์ดการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะก็จะเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาการเดินรถช่วงรอยต่อ
สถานีบางซื่อเตาปูนค่ะโดยจะเจรจาแก้ไขสัญญาสัมปทานเดิมกับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
ขยายการเดินรถเพิ่มอีกหนึ่งสถานีค่ะจากเดิมหัวลำโพงบางซื่อเป็นหัวลำโพงเต่าปูนค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะลงมาตอบคำถามกับสื่อมวลชนเช่นเดิมนะคะ
รวมถึงจะมีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ วันรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ